ท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปของหญิงสาวคนหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าในยุคสมัยนี้ยุคนี้สมัยนี้ท่านยังเชื่อเรื่องประมาณแบบนี้ไหม
เรื่องของมนต์ดำมนต์ดำที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยหลงรัก
ทำเสน่ห์อะไรอย่างประมาณอย่างนั้นนะครับ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเธอมีลักษณะเหมือนกับถูกมนต์ดำนะ
ก็เลยต้องพาไปหาพระให้ท่านช่วยทำพิธีให้นะครับ
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะตอนที่พระทำพิธีอยู่เนี่ย
โอ้โหมันเหมือนกับอะไรไม่รู้แบบเธอแบบออกมาแบบเต็มเลยอะนะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปที่ตัดให้ดูสั้นก่อนนะครับ
แต่คลิปเต็มเนี่ยก่อนที่จะมีกระโถนมาเนี่ย
นี่ฮะผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้
หลวงพ่อท่านทำพิธีให้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวเคาะเคาะไปเนี่ยสักพักหนึ่งเห็นไหมเหมือนมีคนเอาถุงมาเตรียมไว้ให้แล้ว นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับ
คือมีอาการแบบ เหม่อลอยเป็นเดือนอะนะฮะ
แล้วคลิปคลิปนี้นะครับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ ที่
เอามาลงเอาไว้นะครับค่ะนี่พระท่านก็ให้ดื่มน้ำมนต์ก่อน
นี่ค่ะเริ่มแล้วค่ะกำลังเหมือนจะอาเจียนค่ะ
เราต้องขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยนะ
นะฮะ โอ้โห คือกราบขอประทานอภัยเผื่อท่านไหนทานคงทานข้าวกลางดึก
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับ

เพราะถุงพลาสติกเอาไม่อยู่แล้วถุงเล็กนิดเดียว
ออกมาเยอะมากนะครับก็ต้องปิดบังใบหน้าของหญิงสาวคนนี้ด้วยนะ
นอกจากเรื่องของอาจงอาเจียนที่ออกมานะครับ
หลังจากดื่มน้ำมนต์เข้าไปนะครับแล้วพระท่านทำพิธีให้นะครับ
ตอนนั่งพนมมืออยู่นะฮะไม่นานก็อาเจียนออกมาไม่หยุดเลยนะครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
บอกว่าสาวหน้าตาดีคนนี้เนี่ยเธอมีอาการเหม่อลอยนานนับเดือน
หลังจากมีชายหนุ่มคนหนึ่งมาตามจีบ
แล้วชายหนุ่มคนนี้มาลูบแขนลูบตัวเธอ
หลังจากนั้นมีอาการเปลี่ยนไปเหม่อลอยขาดสติ
หูแว่วได้ยินเสียงคนเรียกตลอดเวลา
วันหนึ่งก็มีอาการแต่แบบนึกถึงแต่หน้าชายหนุ่มคนนี้
ที่มาจีบเธอ ญาติญาติต้องพามาหาหลวงพ่อนะฮะ
ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
ที่ชาวปฐุมเขาเคารพนับถือให้หลวงพ่อท่านช่วยนะครับ

แต่ว่าเราก็เลยไปพิสูจน์ให้
ไปสอบถามข้อเท็จจริงให้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
มันมีไหมมนต์สั่งรักเนี่ย

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามเจอผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ

เธอบอกว่าเธออายุยี่สิบสามปีนี่ฮะ
ทำงานสถานบันเทิงตอนกลางคืน
เรียกว่าเล้าก็ได้ค็อกเทลเล้าเนี่ยนะ

ไฟล์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เธอได้เจอกับผู้ชายคนนึง
บอสมาเที่ยวที่ร้านก็คือนอกจากเธอจะเป็น พนักงานในสถานบันเทิงที่เป็นค็อกเทลเล้าแล้วเนี่ย
เหมือนกับบอสเนี่ยยังมาถูกใจเธอด้วยพยายามจะจีบเธอด้วย
แล้ววันนั้นก็มาลูบแขนลูบตัวเธอ ลักษณะบอกขอหอมหน่อยขอกอดหน่อย
ตอนนั้นก็ลักษณะทำงานประมาณอย่างนี้นะเธอก็ไม่คิดอะไรมาก
คิดว่าเออสงสัยลูกค้าคงเมานะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วลักษณะเหมือนกับเออเขาอาจจะถูกใจเราจริงก็ได้อาจจะอยากจีบเราจริงก็ได้
ก็เลยก็ไม่เป็นไรก็คุยกันนะครับ หลังจากนั้นก็คุยกับบอสได้สักหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็ตกลง คบหาเป็นแฟนกัน แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอยังไม่เอะใจนะครับว่า
ทำไมถึงยอมคบกับผู้ชายคนนี้เร็วจัง เพิ่งเจอกันแค่สัปดาห์เดียวนะครับ
จนกระทั่งเดือนกันยายน บอส ได้พาเธอไปที่ตำหนักพ่อดำนะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขานับถือนะแล้วพ่อดำก็แนะนำให้เธอเนี่ยบอกว่าต้องเปลี่ยนชื่อนะ
เปลี่ยนชื่อสิเปลี่ยนชื่อเป็นตะมิสานี่นะฮะตามที่เขียนที่หน้าจอเลยนะฮะ
ลักษณะเป็นชื่อของคนอินเดียแต่เธอก็ไม่รู้ความหมายหรอกนะ
พ่อดำเนี่ยบอกว่าจะช่วยให้ชีวิตการงานรุ่งเรืองนะแล้วก็ให้บทสวดมาด้วย
โดยย้ำว่าต้องสวดก่อนนอนนะสามวันติดแล้วชีวิตจะดีขึ้น ค่ะ
หลังจากสวดมนต์ครบสามวันเธอบอกว่าเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเลย
ลักษณะเหม่อลอยขาดสติก้าวร้าวไม่ฟังใคร หูแว่ว
ได้ยินเสียงคนเรียกตลอดเวลา แล้ววันวันเนี่ย
ก็นึกถึงแต่หน้าในบอส คือแบบประมาณว่าโอ้โหคิดถึงอยากเจอ
อยากเจอแต่บอส แต่ก็รู้สึกนะว่าเออ คือในใจเนี่ยก็แบบ
เราก็ไม่ได้รักบอสขนาดนี้นะ แต่ทำไมเราคิดถึงแต่บอส
อยากจะเจอหน้าบอสนึกถึงแต่หน้าบอส แต่ระหว่างเนี้ย
ก็คบหากับบอสเรื่อยมานะ จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายน
เธอบอกว่าเธอเริ่มหนักขึ้นแล้ว คนในครอบครัวก็แบบสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเธอถูกของหรือเปล่าโดนของจากบอสหรือเปล่า
ครอบครัวบอกว่าให้เธอเนี่ยเลิกกับบอสซะ นะ ค่ะ
เดือนธันวาคม เธอตัดสินใจบล็อก แล้วก็ตัดขาดการติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างกับบอสนะฮะ
คือแม้ว่าอาการเธอจะมีแบบว่าคิดถึงแต่บอสคือมันแบบยังไงอะ
คุณเขียนมาสอนไม่รักแต่คิดถึงอะ คือในใจลึกโอ้ไม่รักอะ
เราไม่ได้รักบอสหรอก คิดถึง แต่คิดถึงตลอดเวลา คิดถึงอยู่ได้คิดถึงอยู่ได้
อยากเห็นหน้าอยากเจอบอส คือจนครอบครัวบอก เลิกต้องเลิกกับคนนี้นะ
มันอาการมันแปลกไปแล้วมันแปลกเหมือนโดนของอะไรหรือเปล่า
แล้วเขาพาไปเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อไปสวดมนต์อะไรใช่ไหม
เธอก็เลยตัดสินใจเหมือนกับหักดิบฮะเดือนธันวาคม
ล็อกตัดขาดทุกอย่างไม่ติดต่ออะไรกับบอสเลยนะครับ
แล้วก็เลยเดินทางไปหาพระเกจิอาจารย์ที่คนในพื้นที่ปฐุมธานีเนี่ย
เขาเคารพนับถือ แล้วก็ท่านก็ มีชื่อเสียงเรื่องบารมีในการแก้คุณไสยมนต์ดำ ค่ะ
เนี่ยตามคลิปนี้ฮะไปหาพระอาจารย์ออสที่วัดสายไหมสอง
ให้ท่านช่วยถอนของให้ท่านแก้ของออกให้
หลวงพ่อตบซ้ายตบขวาตบหัวปุ๊บนึง
แล้วก็รู้สึกแบบ
ออกจมูกออกปากออกมาหมดเลยอะ
ออกเป็นแบบเหมือนชิ้นเนื้อน่ะออกมาหมดเลย

หนูอยู่กับเขาเพราะหนูไม่ได้รักเลยอะ
ตั้งแต่วันแรกเลย น่าน่าจะ

ตอนนี้หนูเป็นหนูแล้วแต่แต่ก่อนเนี้ย
ตั้งแต่หนูกลับมาเนี่ยคือหนึ่งสองสามวันนี้

หนูแบบขับรถก็เหม่อแบบ

นี่ฮะที่น้องเขาคุยกับเราเนี่ย

เพราะว่า พระอาจารย์ออสท่านช่วยให้เรียบร้อยแล้ว

เป็นยังไงไฟล์บอกว่าเนี่ยฮะ
ที่เห็นเธออาเจียนออกมาเยอะเลยเนี่ยนะครับ

พระอาจารย์ออสทำพิธีอาบน้ำมนต์

จากนั้นใช้ไม้เนี่ยสลัดน้ำมนต์
เคาะที่ศีรษะกับไหล่สองข้าง

บอกไม่ใช่แค่น้ำนะฮะ

แต่มันอาเจียนเป็นชิ้นเนื้อออกมาได้ยังไง

ของตกค้างอะไรก็มันก็เป็นไปได้อะ

นอกจากนี้พระอาจารย์ออสได้ให้เธอนั่งกรรมฐาน

แล้วสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ไฟล์บอกว่าขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่นะครับ
เห็นภาพลักษณะเป็นมารดีสีขาวอยู่ด้านซ้าย
มารร้ายสีดำอยู่ด้านขวา
กำลังสู้กันสู้กัน
ยื้อแย่งตัวเธออยู่ ทำให้ขณะที่นั่งเนี่ย

นะลืมตาไม่ได้ ซึ่งจากการนั่งกรรมฐานเนี่ย
ทำให้เธอเชื่อว่าเธอถูกของจริง มันไม่ใช่คนอะมันเป็นเหมือนพายไม่มีแขนไม่มีขาแต่เป็น
ใช่แต่แต่คนแต่แต่ที่เป็นสีขาวเนี่ยคือเป็นคนเป็นองค์มาเลยอะเป็นองค์คนสีขาวมาเลยแต่ว่าใช่แต่ว่าสีดำเนี่ยคือเป็นพายเหมือนแบบ
เหมือนเหมือนคล้ายอะไรดำแบบปิวมา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับลูกพี่ลูกน้องของไฟล์นะคะ
ชื่อว่านุ่นอายุยี่สิบห้าปีก็เล่าให้ฟังว่าเห็นความผิดปกติของน้องสาว

คือน้องสาวมีลูกหนึ่งคนอายุแปดขวบ
ปกติจะรักลูกคนนี้มาก รักลูกสาวมากค่ะ
แต่พอในบอสเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ไฟล์เนี่ยเปลี่ยนไปเลยไม่รักลูกไม่คิดถึงลูก
คิดถึงแต่ในบอสอย่างเดียว
นุ่นบอกว่าช่วงที่น้องสาวคบกับในบอสอะค่ะ
ก็ยอมรับแหละว่าในบอสรักและดูแลน้องสาวเธอดี
แต่ในบอสก็เป็นคนอารมณ์ร้อนทะเลาะกันบ่อย
ชอบด่าชอบใช้ถ้อยคำหยาบคายกับน้องสาว
ที่ผ่านมาน้องสาวก็อดทน
นุ่นบอกว่ามันผิดปกติมากนะคะ
ที่ไฟล์น้องสาวของเธอเนี่ยโดนในบอสด่าโดนไล่
โดนอะไรก็ตาม ทนแล้วก็ยังคิดถึง

นุ่นบอกว่าส่วนตัวเนี่ยโกรธแค้นในบอสนะ
เพราะมาทำกับน้องสาวของเธอแบบนี้
เพราะถ้าพาน้องสาวมารักษาช้ากว่านี้

ว่าอยากให้รักกันด้วยความรู้สึก
ไม่ใช่มาทำของใส่กันแบบนี้
ข้อดีก็คือเขาเอาใจใส่มาค่ะ
เอาใจใส่พูดเพราะตามใจ
ใช่คือน้องสาวก็ไม่ค่อยมีเวลาให้
ต้องการเวลาจากน้องอะ
แต่น้องก็ต้องให้เวลากับลูกกับยายกับครอบครัว
รู้ว่ารักมากถึงทำแบบนี้

แบบเคยไปวัดไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ไหม
เรารู้ว่าเขารักน้องเรามากอะไรอย่างนี้

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับพระอาจารย์ออส
ท่านเจ้าอาวาสวัดสายไหมสองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี

ที่ทำพิธีให้กับไฟล์นะคะ
ท่านก็บอกว่าไฟล์โดนน้ำมันพรายมาค่ะ
อาการหนักเข้าขั้นรุนแรง
ถ้าไม่ถอนของออกอาจจะเป็นบ้าได้

แล้วก็ให้กินน้ำมนต์เพื่อถอนของออก

น่าจะต้องการให้ไฟล์หลงรักแบบหัวปักหัวปำ
ก็เลยทำใส่หลายครั้งมาก

ทำให้ร่างกายของไฟล์รับไม่ไหว

การนั่งกรรมฐานจะช่วยให้จิตนิ่งขึ้น
และสามารถสู้กับของไม่ดีได้
การทำของให้หลงรักเนี่ย
พระอาจารย์ท่านบอกว่ามีหลายวิธี
แต่ทุกวิธีเป็นผลร้ายต่อตัวคนที่ถูกทำใส่
อย่างเช่นกรณีสุรินเดินทางมาให้พระอาจารย์ออสช่วยเหลือเหมือนกัน

พระอาจารย์ต้องสวดถอนไล่ของสิ่งชั่วร้ายออกให้

อาจารย์ออสยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็มีภาพให้ดูด้วย

ใช่ไฟล์ค่ะนี่คือกรณีสุรินทร์นะคะ ครับ
คือโอ้โหกรณีนี้เกือบตาย
พระอาจารย์ออสบอกว่าสวดถอนไล่ของชั่วร้ายออกไปเนี่ยนะ
ของร้ายมันกัดกินสติปัญญา
จนคนโดนของเนี่ยจะเป็นบ้าจะเป็นบอ

อย่างว่าเขาเด็กเขาโดนมานานแล้วเนอะ

ค่อยค่อยถอดค่อยแก้กันไปทีละหน่อย

ถ้า แทบจะวิกลจริตนะ

แต่มันเป็นการทำให้ทรมานมากกว่าให้ตาย
ทีนี้ค่ะก็ต้องอยากคุยกับในบอสเหมือนกันนะ

ทำของใส่จริงไหมอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ในบอสนะคะ
ไฟล์บอกว่าเป็นแฟนนุ่มที่ป้ายน้ำมันพลายใส่อะค่ะ
บอสตอบแบบนี้คุณผู้ชมคะ
บอสบอกว่าเปล่าเลย
ไม่ได้ทำของใส่เลย
ไม่ได้ป้ายน้ำมันพลายใส่เลย

ตั้งแต่ที่เลิกกันไปเนี่ยเพราะไฟล์ชอบขาดการติดต่อ
เวลาขาดการติดต่อทีหายไปทีโอ้โหหายไปหลายวัน
ก็เลยท้อแท้ทะเลาะกันบ่อย
บอสยืนยันว่าไม่เคยคิดจะทำของอะไรใส่ไฟล์นะคะ
ที่เคยพาไปตำหนักยอมรับว่าเคยพาไปจริง
คือพาไปเปลี่ยนชื่อทำบุญเสริมดวงเสริมการงานเสริมชีวิต
แต่ไฟล์นี่แหละเป็นคนขอไปเองด้วยซ้ำ
บอสบอกว่าไม่มีน้ำมันพงน้ำมันพลายอะ
ครับเราก็ฟังทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะฮะ